สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ มาสิกล้องกล้องล่ะกล้องผมล่ะ เอายัง

เออ โอเค เออ เออแม่
ผมต้องเรียกไง ผมต้องเรียกกล้อง
วันนี้เข้ามานั่งรอฤทธิ์เยอะนะ
นั่นแหละ นะฮะโอเค เอาดูข่าวแรก โอ้ข่าวแรกที่จะต้องพรุ่งนี้ เมื่อกี้เมื่อกี้นี้อ่าโอเคเชิญ

พร้อมใจถวายพระพรในหลวง
ในวันเฉลิม ยี่สิบแปด กรกฎาคมคือวันพรุ่งนี้นะคะ
ก็มีบุคคลในภาพนี้ สิบเอ็ด คนค่ะ
ซึ่งมีความปิติที่ได้ถวายงานนะคะ

ก็เชิญชวนประสงค์นิกรทั่วแผ่นดินไทยนั้น

เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนพรรษา
พันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม

เผยถึงความรู้สึกสุดปิติ
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม

เมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูลยัง
ดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
สยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนิน
ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในสถานที่ต่าง
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้
น่าปลื้มใจแทนเลย
โดยผู้ที่เชิญภาพทั้งหมด สิบเอ็ด คนจาก สิบเอ็ด ภาพนี้มาเปิดใจถึงความรู้สึก
ซึ่งในวันนั้นที่เขาได้ถวายงานมีความทรงจำที่ดี
โดยทุกคนก็ปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่หาที่สุดไม่ได้
ที่ได้มีโอกาสได้ถวายงานครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ

เคยค่ะ เคยเคยเคยเคยเคยที่ที่ เคยคือคือพระองค์สูงสูง เคย เข้าเฝ้า
เราตั้งใจว่าจะขอขอมองให้ชื่นใจสักครั้งเราจะแบบ
ก้มหมดเลยอะก้มไหว้ตลอดเวลาเป็นไหมเป็นไหม รถเมย์สวยมาก รถเมย์สวย
เดี๋ยวอันนี้ประชดอย่างรุนแรง จิตใจของคุณทำด้วยอะไร
หรืออยากได้เสื้อหรือเปล่า อยากได้เสื้ออ๋ออยาก
ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้พูด

คอมเมนต์มาว่าแต่ละพื้นที่ของคุณสถานการณ์น้ำเป็นยังไงแล้วกัน

เพราะฉะนั้นในแต่ละพื้นที่ของแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มจากพายุเซนกา
ตอนนี้พัดถล่มอีสานเหนือแล้วก็อุบลราชธานีเนี่ยอ่วม
น้ำป่าเทือกเขาพนมดงรักนะฮะทะลักสองตำบลจมบาดานเลยล่ะ

กลางดึกบ้านเรือนเสียหายนะเบื้องต้นเนี่ยนะฮะสองร้อยหลังคาเรือนแล้วล่ะ
เมื่อวานนี้ตีสามของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
ทำให้นะฮะน้ำป่าจากเทือกเขาพนมดงรักเนี่ยไหลหลากท่วมพื้นที่นะฮะเขตเทศบาลตำบลน้ำยีน
แล้วก็ตำบลศรีวิเชียนอำเภอน้ำยืนระดับความสูงของน้ำณตอนนั้นหนึ่งเมตร
เมตรนะฮะชาวบ้านก็ต้องเร่งขนย้ายทรัพย์สินกันอย่างโกราหลเลยล่ะ
เบื้องต้นเนี่ยพบว่าชาวบ้านนะฮะตามบ้านเรือนประชาชนเสียหายกว่าแล้วสองร้อยหลัง
แล้วก็มีพื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วมเป็นวงกว้างตอนนี้ยังไม่รู้จำนวน
อันนั้นเกิดขึ้นนะฮะที่จังหวัดอุบลราชธานี นะครับ เราไปต่อที่จังหวัดศรีสะเกษกันหน่อย เครื่องซักผ้า ลอยนะ มา
จังหวัดศรีสะเกดนี้น้ำป่าจากเทือกเขาพนมดงรักนะฮะไหลท่วมพื้นที่ตำบลละลายอำเภอกันทะลักนะฮะ
อุ๊ยอำเภอเดียวกับเนรคำ นี่ไงนี่ไง อำเภอเดียวกับกัน เอ้า จะไป อ๋อสำนักสงฆ์อะนะวัดวัดวัดวัด ระดับ
น้ำท่วมสูงกว่าเมตรห้าสิบ อันนี้หนักกว่าคือเมตรห้าสิบ เอ้าฉันก็มิดหัวเลยสิ
เจ๊โผล่มาหกเซนเอง ประชาชนได้รับความเสียหายสิบหกหลังก็ยังน้อยหน่อยนะฮะ
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ต่างระบุว่าน้ำป่าถล่มครั้งนี้ ที่สุดในรอบ ในคืนเดียวกันเขาประกาศแล้วว่าอีสานโดนหนักแน่ อีสานโดนหนักเขาประกาศมา ภายในคืนเดียวกัน ภายในคืนเดียวกันทั้งสอง เออเออที่เราอ่านข่าวกันน่ะ
จากน้ำที่มันเกิดมีน้ำท่วมสะสมอยู่แล้วตอนนี้

เราไปดูที่ใกล้กรุงเทพเข้ามาหน่อยไหม

เอาละ ต้นทางต้นทาง
ต้นทางแล้วถ้าพิศนุโลกมาถึงนครสวรรค์เมื่อไหร่เราก็เตรียมตัวซะหน่อย
พิศนุโลกตอนนี้สถานการณ์ในแม่น้ำยมเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่มีฝนตกหนักส่งให้ผลเนี่ยน้ำล้นตลิ่งไหลท่วมพื้นที่นาชาวบ้านแล้วนะครับ
บ้านชุมแสงสงครามหมู่สองตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำเสียหายเป็นวงกว้าง
โดยนาข้าวเนี่ยฮะได้รับความเสียหายนะเบื้องต้นเนี่ยแปดร้อยไร่แล้วโดนไปเรียบร้อยแล้ว
ชาวบ้านบางส่วนเนี่ยตัดใจแล้วตัดใจแล้ว คือตัดใจไม่ไม่ไม่ไม่คิดจะเกี่ยวแล้วพี่ เกี่ยวไม่ทันแล้วนะ
เพราะว่าหนึ่งเกี่ยวไปมันก็ยังไม่ถึงกำหนดที่จะเกี่ยวข้าวแล้วก็เกี่ยวไปไปขายลุงศรีเนี่ย
ก็ได้แค่ สองถึงสามพัน บาท ณวันนี้คือชาวบ้านทุกคนพูดเลยว่า มันยังไม่ตั้งท้องมั้ง เจ๊ง
บางรกรรมวันนี้เขาเตรียม ตอนนี้ระกำจริงเพราะว่า คือระกำจริงๆอะตอนนี้
เอาไปขายเขาบอกให้เขาตัดตอนนั้นเหรอเขาทำใจไม่ได้ข้าวที่เขาปลูกอยู่เนี่ย
ไปเหลือแค่ สองพัน สามพัน ลงทุนค่าปุ๋ยยังไม่พอเลย ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยานะครับอืม
ประกาศพายุโซนร้อนเซนกานะฮะฉบับที่สิบเก้าระบุว่าพายุ
คาดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้จะปกคลุมบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
และจะสลายตัวไปในวันพรุ่งนี้นะฮะลักษณะนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกบริเวณกว้าง
กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ขอให้ประชาชนเนี่ยบริเวณดังกล่าว
ระวังเขายังเตือนอยู่นะคืนนี้ยังต้องระวังอยู่ ทั้งหมด
เมื่อกี้มีคนส่งเขาบอกว่าชอบเสื้อข้าวใส่ไข่
ข้าวใส่ไข่เหรอ อร่อยดี เขาชอบกินหรือชอบหรือชอบเสื้อเอาให้แน่
ตอนนี้สุพรรณบุรีน้ำเพิ่มมากฮะ
แล้วก็ตอนนี้สุพรรณบุรีเริ่มขนของกันแล้ว

เราจะคิดจากอันนี้นะ

ขอโชว์หน่อยเพราะเมื่อกี้มีคนถามถึงคุณเยอะมากวันนี้คุณใส่อะไรมาบนหัวกระบาน สวัสดีค่ะ

ตัวแล้วก็จะอ่านจากจะอ่านจากไลน์ที่ส่งมาว่าคนไหนรายงานการน้ำท่วมใช่ไหม

เราดูจากตอนนี้ขอให้ทุกคนร่วมร่วมร่วมส่งกันมาแล้วกันว่า
ทางลอดอุโมงถนนมิตรภาพขอนแก่นน้ำท่วมมิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

จี้ขอสักสี่ตัวแล้วกันวันนี้
สำหรับรายการรายงานสถานการณ์น้ำ บอกชื่อแล้วก็เบอร์โทรติดต่อกลับด้วยนะคะ

เรื่องนี้นะฮะเรื่องนี้นะครับเรียกว่าน่าสงสารเหมือนกัน
และที่สำคัญเนี่ยสามคนเนี่ยนะฮะทำงานในนั้น หนึ่งพันสี่ร้อย คดีต่อเดือน
พระจริงนะฮะพนักงานสอบสวนนะฮะโรงพักนครบานถึงขั้นวิกฤตแล้วนะครับ
ยังเหลือเข้าเวรอยู่เพียงแค่สามนายเอง
ต้องรับทั้งคดีอาญาแล้วก็จราจรแทบทุกวี่ทุกวันไม่ได้หยุดเลยนะครับ
เฉลี่ยเดือนหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อย คดี

ตอนนี้เหลือพนักงานสอบสวนแค่สามคนนะได้มีการถูกเปิดเผยนะครับว่า
ตอนนี้เนี่ยนะฮะ พนักงานสอบสวนของโรงพักเนี่ยเหลืออยู่สามนายจริง
ทำให้ต้องเข้าเวรต่อเนื่องไม่ได้พักผ่อนกันเลย
รับทั้งคดีอาญาแล้วก็คดีจราจรไว้จำนวนมากทีเดียวนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนนายหนึ่งได้มีการเปิดเผยนะครับ

มีพนักงานสอบสวนปฏิบัติหน้าที่อยู่สิบนาย

นายจากนั้นเนี่ยนะฮะได้มีคำสั่งให้ไปช่วยสอบสวนคดีต่างนะครับ
จนตอนนี้เหลืออยู่แค่สามหรือสี่นาย

แต่ล่าสุดนะฮะมีคำสั่งให้รองสอบสวนเนี่ย

เข้าเวรคนละสิบสองชั่วโมง
วันหนึ่งใช้สองนายนะฮะอีกคนนึงก็จะได้พัก

พนักงานสอบสวนนะครับในนี้ก็มีการระบุเพิ่มเติมนะ
ถึงแม้จะเหลือพนักงานสอบสวนแค่สามนายเท่านั้น
แต่ในส่วนของความลำบากนั้น
ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของสุขภาพมากกว่า
เนื่องจากต้องยอมรับนะครับว่าการเข้าเวรแต่ละวันนั้น

แล้วก็ฝึกมาเป็นพิเศษอะไรหรือเปล่าถึงได้ขาดแคลน
ไม่ใช่อยู่ดีจบในร้อยมาก็เป็นได้มั้ง เรื่อง
เรื่องนี้นะฮะก็เลยไปถึงพันธุ์ตำรวจเอกสุวรสโชติการจนรัฐนะฮะท่านเป็นภูมิกับสนพระพาชัยสอง
ก็ได้มีการออกมาบอกนะครับบอกว่าตนเองเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ
ทำหนังสือถึงระดับกองบังคับการตำรวจนครบานหกไปเรียบร้อยแล้ว
เพื่อชี้แจงว่าพนักงานสอบสวนไม่เพียงพอจริงๆ

แล้วขอร้องนะให้แต่งตั้งหรือบรรจุพนักงานสอบสวน
มาลงที่โรงพักเพิ่มเติมแล้ว

ส่วนการจัดระเบียบการเข้าเวรพนักงานสอบสวน

เข้าเวรผลัดละ สิบสอง ชั่วโมงติดกัน สอง วัน

แต่ในความเป็นจริงแล้วพนักงานสอบสวนที่เหลืออยู่มีเพียงแค่สามคน

ทำงานกันไม่ได้หยุดเลยนะฮะ เนื่องจาก มีสำนวนที่ต้องทำจำนวนมากสิบสองชั่วโมงยาวนาน มากนะ
โดยคดีของสนพระพาชัยสองนะฮะ
เฉลี่ยแล้วเดือนนึงเนี่ยรวมทั้งหมดนะครับ

กับพนักงานสามคนนี่ครับว่า
คนยังไม่พอเลยยังให้ไปช่วยที่อื่นแล้วเหลือสาม
ก็เนี่ย มันมันถึงอัน นี้อันนี้ผมไม่ได้ว่านะอุ้ยเป็นห่วง

ทำไมล่าช้าจังเลยทำไมถึงยังไม่ได้ทำ ก็ นี่ไง ก็นี่ ไง อันนี้ สอ นอเดียวมันแล้วแต่บางบางสอนอก็ อย่างเขาบอกว่าสอนอเกรดเออย่างห้วยคงห้วยขวาง อืม
ผมว่าตอนนี้สอนอแต่ละสอนอเนี่ยถึงจะเยอะยังไงก็ยังไม่เพียงพอกับคดีหรอกเพราะคดีทุก วันนี้มันเยอะ จริงๆ คดีเยอะ มากนะทุกวันนี้ใช่คือประชาประชากรในกรุงเทพสิบ มันเยอะมันเยอะ มาก
ล้านคนคิดดูแล้วตำรวจมีเท่าไหร่เองหลักแสน
หนึ่งคนต่อต่อตัวต่อหมื่น
คือปัญหาตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของตำรวจนะ

ปัญหาใหญ่ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นเพราะว่าพยาบาล

แม้กระทั่งพยาบาลมันเป็นอาชีพที่ต้องรองรับ

เออเขาก็เลยแบบบางทีเขาก็ไม่ไหวอะไรอย่างนี้

ทุกอย่างมันก็ไม่มีหมดแหละ

มันอาจจะต้องรับร้องทุกข์ทางออนไลน์ทางอะไรอย่างนี้

แต่มีอาสาสมัครบางคนก็เกินไป

เวนต์สุดยิ่งใหญ่ที่คนรักบ้านไม่ควรจะพลาดจริงคุณผู้ชมครับ

ไม่ควรนะครับที่จะพลาดช็อปกินบินเที่ยว

ในบรรยากาศตลาดน้ำกลางเมืองนะฮะ
ช็อปสินค้านะครับเรื่องบ้านในจำนวนอย่างมากเลยนะครับ

ลดรวมถึงรับนะฮะเพิ่มนะฮะสูงสู่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ

แลกคะแนนรับบัตรกำนันประทานอาหารราคาพิเศษ

เที่ยวแพ็คเกจท่องเที่ยวราคาสุดคุ้ม

ใช้คะแนนเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน

แบบไทยนะคะมาช็อปกิน
อิ่มอร่อยกันที่บูธอาหารเรื่องชื่อ
มีส้มตำปูทาระบะ

กินเข้าไปข้าวมะทุปายาตปลากิมทุเรียน
จุใจกับของใช้ของฝากสินค้า

ถ่ายรูปย้อนวันเที่ยวเพลินตลอด

ความคุ้มจุใจนี้นะฮะพร้อมสนุกสนานได้ทั้งครอบครัว

กับใครลูกเหรอกับลูกเหรอ ไม่ใช่ลูกแพทย์

เลสอเลสนี่น่ารักขึ้นทุกวัน น่ารักเนอะ แต่แม่วันเมื่อวานแม่ไปรายงาน

หน้าหนึ่งก็ลงนี่ไง แพทณปภาตันตระกูลผู้ต้องหาร่วม ผัดสีผัดสียังไม่รู้ว่าจะโดนฟ้องเปล่า
กันฟอกเงินภรรยาของนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชเนี่ยหรือเบนซ์เรซซิ่งเนี่ย
เดินทางมารายงานตัวแล้วนะ จริงเจ็ดสิงหา โอเค
โอเคนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะฮะ
มาดูนี่นี่เกิดเกิดเรือล่มที่ชุมพรเดี๋ยวมาดูข่าว
หมอช้างเคยทายเป๊ะเลยนะเพิ่งทายเร็วนี้เอง
สักครู่ค่ะอีกสักครู่ค่ะ
กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ ถูกต้องนะครับ
นี่นะฮะล่าสุดเนี่ยนะครับต้องขอแสดงเสียใจนะฮะ
กับนักเรียนดำน้ำนะครับรวมถึงครูฝึกนะฮะ
ที่ไปเสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์ที่เรือล่มที่ชุมพรนะครับ
ความคืบหน้านะฮะเหตุเรือท่องเที่ยวนะครับ
โชคธาราสองนะฮะที่นำนักท่องเที่ยวไปเรียนดำน้ำนะฮะ
ที่เกาะง่ามใหญ่นะครับด้านผู้ว่าจังหวัดชุมพรเนี่ยนะครับ
ได้มีการสั่งเจ้าหน้าที่นะครับเร่งช่วยเหลือได้ทั้ง สิบเอ็ด รายนะฮะ
เผยนะครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดจากเครื่องยนต์ขัดข้อง
แล้วก็น้ำทะเลทะลักเข้าไปในเรือจนอับปางนะครับ
ทั้งนี้นะครับพบผู้สูญหายทั้งห้าคนแล้วเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ
ความคืบหน้ากรณีนี้เนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ทั้งเขาเรียกอะไรอะตำรวจน้ำ

ก็ได้มีการลงพื้นที่นะฮะไปช่วยเหลือนะครับ

ก็ศูนย์หายไปอีกห้ารายนะครับ
แต่ช่วงกลางดึกของเมื่อวันที่ ยี่สิบหก นะครับนายนรงพลละเอียด
ซึ่งท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเนี่ยได้มีการประชุมวางแผนช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ประสบอุบัติเหตุเรืออับปางนะครับ
โดยประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเร่งด่วนนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะในประสานนะครับ

ที่นำนักท่องเที่ยวเป็นชายหญิงจำนวน สิบสาม คน
พร้อมเจ้าหน้าที่นะฮะควบคุมเรืออีกสามคน
ไปดำน้ำชมประการังที่บริเวณเกาะง่ามใหญ่
ซึ่งเป็นจุดดำน้ำดูปากการังที่สวยที่สุดของชุมพร
โดยมีระยะห่างจากฝั่งประมาณสิบแปดกิโลเมตรนะครับ

เครื่องยนต์ของเรือได้เกิดขัดข้อง
แล้วก็หลังจากนั้นมีน้ำทะเลทะลักเข้าไปในเรือจนใกล้จะจม
จึงได้นำเรือออกไปช่วยเหลือเพื่อลากจุงกลับเข้าฝั่ง
แต่พอไปถึงนะครับปรากฏว่าไม่สามารถจะช่วยเหลือได้ทันคุณผู้ชมครับ
เนื่องจากน้ำได้มีการทะลักเข้าไปในเรือลำนั้นแล้ว
นะครับประกอบกับคลื่นลมแล้วก็แรงมากนะฮะ
ทำให้เรือจมลงอย่างรวดเร็วนะครับ

รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
จำนวนสิบเอ็ดคนขึ้นมาได้แต่อีกห้าคนเนี่ยนะฮะช่วยไม่ได้
จมน้ำเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเลย
ล่าสุดนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการพบศพผู้สูญหายทั้งห้าคนแล้วนะครับ
เป็นผู้หญิงสี่คนแล้วก็เป็นผู้ชายหนึ่งคนนะครับ
ซึ่งทั้งหมดเป็นนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับเป็นคนไทยนะครับ
คนเป็นนักเรียนฝึกดำน้ำอยู่
เป็นการเรียนถ่ายภาพใต้น้ำนะฮะอายุประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี

ส่วนอีกคนนึงเป็นผู้ชายเป็นครูฝึกดำน้ำเลย

เสียชีวิตด้วยนะครับก็เรียกว่า

น้ำต้องแรงมากแล้วก็

คือล่าสุดเนี่ยพนักงานสอบสวนสภ.ปากชุมพรได้แจ้งความข้อหาคนขับ

คนขับเรือกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต

เฮ้ยเรือเนี่ยที่ไปเนี่ยจดทะเบียนหรือเปล่า

เขาถึงเหมือนเป็นครูฝึกว่ายน้ำถ้าเจอเรือครอบอยู่ก็คงไม่รอด
แล้วก่อนหน้าเรือจะร่มประมาณสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย

แต่แกก็บอกว่าเนี่ยเคยดูสิเรื่องราหูเข้าเนี่ยนะอย่างนี้
เดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ในเดือนนี้เนี่ยจะมีเรื่องของเรือที่จะล่มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
พูดเจาะจงว่าเป็นเรือ เจาะจงว่าเป็นเรือเลย

ก็เหมือนของไอ้แหวนเหมือนตอนไอ้แหวนโดนขโมยกระเป๋าที่อิตาลี

เขาบอกเวลาลาหูถีบแบบคนที่แบบลักษณะราศีสิงศ์หรือคนที่แบบอย่างมะดำเนี่ยสิงห์เนี่ย
จะเจออะไรหนักจะเบื่อ เสียของอะไรอย่างนี้

ก็เดี๋ยวต้องติดตามกันในมูไนท์ ใช่ไหม
เพราะเห็นเขาบอกอะไรนะมี เอ่อมีดวงดวงช่วยอยู่มีดวง มันสม ช่วยโดยเฉพาะคนที่ทำเหมือน คือราหูเป็นกลางคืนใช่ไหมล่ะราศีสิงห์เนี่ย คนที่ทำ
เป็นแบบว่าเกี่ยวกับพระอาทิตย์เป็นราศีธาตุไฟ
ก็จะอยู่กันเนี่ย ชนกันเต็มๆแต่ราศีกรกฎเนี่ยมันเหมือนแบบว่าเป็นธาตุ ธาตุน้ ชนกันเต็ม เป็นน้ำ

กรกฎเป็นน้ำเพราะฉะนั้นน้ำกับราหูมันน่าจะเข้ากันได้
มันก็เลยแบบว่าไม่โดนหนักเท่ากับราศีสิงศ์
คือคนที่สิงห์เนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยจนถึงวันที่สี่สิงหาคมเนี่ย
จะต้องเจออะไรแปลกเจออะไรแบบหนัก

มันส่งแล้วก็คนที่จะรับหมายถึงว่าคนที่จะรับราหูราศีกรกฎ

นะว่ากันไปนะฮะเอาละมันเกิดกระแสฮิตเกิดขึ้นฮะ

มติดรถ นี่คุณดูเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งวันนี้ใช้ดีได้ทั้งกัน อันนั้นเรามีอยู่แล้วร่มในรถ
ชายแดนแม่สายนี่โอ้โหขายกันแทบ
แทบทุกร้านมันเป็นกระแส มันวิ่งมันไม่พเยอะพยาบเหรอ?

คุณก็ไม่เปียกซึ่งก็เลิศจริงพี่

โดยเฉพาะมันน่าจะมาใช้ในกรุงเทพมหานคร
มันเป็นกระแสฮิตติดร่มจักรยานยนต์เนี่ย

ร้านค้านะฮะชายแดนแม่สายเนี่ย
สั่งมากันแทบทุกร้าน

กางร่มบางทีเขาดึงปึ๊กไปเลยดึงไป
ฝ่ายผู้ชายเนี่ยเขาพูดเลยบอกว่าดีดีทุกอย่าง
ที่สำคัญเมียก็ชอบ
เสียอย่าง เดียว กลัวตำรวจจับ ไม่ดำไม่ ดำ

คือวันนี้ทางขนส่งเชียงรายนะฮะกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า
ตามที่เกิดกระแสนิยมใช้ร่มติดรถจักรยานยนต์
กันแดดกันฝนเนี่ยมีแหล่งจำหน่ายอยู่ที่อำเภอแม่สายเนี่ย

ซึ่งตามหนังสือซักซ้อมการทำงานของของขนส่งพบว่า
หากจะติดตั้งที่จะบังแดดบังฝนถาวรให้ขออนุญาต
แต่สิ่งหนึ่งพวกนี้คือชั่วคราวใช่ไหม
แต่ถ้าไม่มีบังคับว่าถ้าใช้ชั่วคราวจะต้องไปจดทะเบียนนี้

สำหรับร่มกันแดดกันฝนติดจักรยานยนต์
นอกจากจะเป็นที่นิยมในที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ
ตอนนี้กลายเป็นยอดออเดอร์ทั่วประเทศสูงมาก

มาแล้วล่ะฮะแล้วก็ตอนนี้ขายกัน
ในร้านในกรุงเทพเริ่มออเดอร์มาเขาบอกทำกันไม่ทัน
มันจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อย
มันจะอยู่ในในระแวกนี้คือแล้วแต่ว่า
คุณไม่รู้หรอกเกรดไหนแล้วแต่ว่าร้านไหนที่เอามาเนี่ย

คือณวันนี้คือชาวพม่าที่เขาค้าขายอยู่ตุงชัย
ชายแดนแม่สายนี่ก็ว่าสินค้าขายเนี่ย

ถ้าของไต้หวันก็จะแพงหน่อยจะดีหน่อย

ซึ่งของจีนเนี่ยตอนนี้ขายปลีกนะชิ้นหนึ่งอะสามร้อยห้าสิบ
แต่ถ้าสมมุติขายเป็นโหลจะถูกกว่า
แล้วก็ของไต้หวันอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท

เพราะว่าวัสดุเนี่ยแข็งแรงทนทานมีคุณภาพมากกว่าของจีน

นะเอามาดูข่าวในช่วงนี้บาทหลวงของซิมบับเว่

เอาได้ได้ นะไว้บัตรพรุ่งนี้ดีกว่าบัตรหลวง
ยังไม่บอกว่าทำอะไรนะ บาทหลวงยังไม่บอกว่าทำอะไร อะไรนะ

แต่ไม่ใช่ประเทศเราบอกใบ้ไว้แค่นี้
อย่าเพิ่งสิ คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะเมื่อวานไปเจอน้องมะลิลูกพี่มะลิ ยังนะทำไมฮะ
เมื่อวานไปเที่ยวคือเมื่อวานนี้อย่างนี้คือ เจอที่ไหน
เจอที่เซ็นทรัลลาดพร้าวคือก่อนที่จะมาเข้าสตูเมื่อวานนี้ก็แบบแวะไปอะ
แวะไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็ปรากฏว่าไปเจอเขาจัดงานใหญ่งานหนึ่ง
เห็นคุณโบกับน้องมะลิว่าไปที่นั่นด้วยเพราะมีรูปคุณโบน้องมะลิถ่ายตั้งงานอยู่เลย

ใช่นะฮะอยากจะไปรู้จักมีภาพให้ดูด้วยมั้ง

ก็อันนี้เรียกว่าเป็นภาพสดของเมื่อวานนี้เลยนะฮะที่

มะลิเนี่ยเขาให้เจ้าโทนี่นี่มาอยู่ด้วยนะ
เออเขาก็เล่นกันสนุกสนานเลย

น้องมะลิเก่งมากเลยนะฮะได้ได้ถ่ายโฆษณาด้วย
เป็นยังไงบ้างตอนถ่ายมีวิธีรับมือไหม

ก็จะพยายาม เจ็บมา

เหมือนเราไม่ได้ทำงานเราเราเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย อ่า

แต่แน่นอนมันก็มีบางช่วงที่เขาเบื่อ
เวลาทำอะไรแบบซ้ำๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย
ตามกองก็จะต้องมีวิธีการแบบปรับปรับไปเรื่อยๆ

ให้เขาเล่นอะไรที่เขาเขาอยากเล่น

คนมามุงดูเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ชอบ
แต่ว่าเราก็จะมีการคุยกับกองถ่ายว่าอย่างนี้นะ
น้องชอบแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย

ใช่ คือจริงๆต้องบอกว่าโบเป็นคนที่
เลี้ยงลูกเองแล้วก็ต้องดูแลหลายชีวิตในครอบครัวอะไรอย่างนี้
บางทีการใช้ชีวิตแต่ละวันก็ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน
เวลากินข้าวก็แบบมีอะไรก็กินอะ
ในเรื่องของโภชนาการก็ไม่ได้แบบต้องมีผักเท่านี้ต้องมีผลไม้เท่านี้
เราไม่มีเวลานอนก็น้อยอาหารการกินแล้วก็บางทีแบบ
อย่างที่บอกไปค่ะ แม่บ้านทำอะไรให้เราก็กิน
หรือบางทีเราก็จะทำอะไรง่ายอยู่กับบ้านแล้วก็ทานอะไรอย่างนี้
แต่พอคือเรารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ
มันก็เสริมเราในหลาย ๆ อย่างที่มันขาดไปนะครับเนี่ยนะฮะก็ นี่
จริงแล้วเมื่อวานก็เพิ่งจะรู้ว่างานที่คุณโบเข้าไป
ซึ่งทางผู้บริหารนะฮะนั่นเป็นนายแพทย์นะฮะสิทธวีเกียรติชวนันท์นะครับ
ถ้าเป็นประธานกรรมการบริหารเขาก็จะมาพูดถึงแรงบันดาลใจนะครับ
เป็นของคนไทยนะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะฮะคุณนพกฤษนะครับ
นิธิเลิศวิจิตรนะฮะท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารเขา
พูดเรื่องแนวทางกลยุทธ์ที่จะลุกตลาดนะครับในประเทศไทย
แล้วก็การขยายไปสู่อาเซียนนะครับให้คนไทยเนี่ยได้มีงานเพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะ
แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีคนมาเที่ยวเยอะด้วยมาดูเยอะด้วย
แล้วใครที่อยากรู้รายละเอียดเข้าไปดูได้ที่ไหนฮะ
โอ้ง่ายมากเลยนะครับเมื่อวานนี้ถามมาพอดีเลยนะฮะ
ไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ
ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า นะครับรวมถึงนะฮะนี่นะฮะขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ

เขาว่ากันว่าเจนนี่ คุณจะมาเข้าว่าได้ยังไงในเมื่อคุณเองก็
เป็นเพื่อนสนิทกับคุณกึ้ง คุณน่าจะเป็นคนที่รู้ที่สุด ไม่รู้

แต่คนที่คนที่แบบว่าหลุดออกมาก็คือวุ้นเส้น

เวลาเรื่องใกล้ตัวคุณไม่ค่อยอยากจะบอกใครแล้วนะ
ช่วงหน้าค่ะต้องให้มดดำพูดค่ะเรื่องนี้

ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี เข้ารายการแล้วเหรออุ้ยขอโทษครับเข้ารายการ

เรื่องของเรื่องคนที่หลุดเรื่องนี้ก็คือวุ้นเส้น

คือวุ้นคิดว่าไม่น่าจะตอบแทนใครได้
วุ้นก็เกรงใจทุกคนทุกฝ่าย

ไม่ว่าคุณจะมีการศึกษาดีแค่ไหน

ไม่นับไม่นับว่าเป็นคนเก๋ เขาก็ว่าอย่างนั้น

ก็ห่วงอยู่แล้วแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ก็สิบกว่าปีแล้วนะคะที่เป็นอย่างนี้
นางเขาบอกนางก็เหนื่อย
เขาเป็นแก๊งนางฟ้า
ช่วยเหลือกันและกันเออ ถามนานา ถามนานา แล้วทุก เป็นคนอื่นในรอบ สองสามปีที่ผ่านมา

ก็คงจะเหนื่อยตั้งแต่สมัยคุณเอ

มันเป็นเรื่องของเขานึกออกไหมบางเรื่องมันเป็นเรื่องของเขา

เรื่องของเขาให้เขาตอบอย่าสรรแหน่

ลำพูนวันนี้แดดจ้ามากเลยค่ะ
แล้วการแพร่เขาอะไรนะครับ

นี่น้องมิวตั้งแต่เป็นโสดนี่ก็เนื้อหอมมาก

ไม่ชอบใครมาก ไม่จริงน้องมิวนี่ชอบจริงนะ
ล่นกับเขา ร่างร่างของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์เหรอ
ดีมากเลย มาโอ้โหหล่ออ้าวแล้วปรากฏว่า

ว่าไปทานข้าวกับไฮโซโพกไฮโซโพก แฟนน้ำชา

คนนี้เหรอคนนี้เหรอโสภก เวลาหมด
เมื่อวานนี้สบู่คุณแจกสบู่อะไรกัน แจกสบู่นะฮะเอ่อออร่ามี นะฮะ ไหน
รับไปเลยนะฮะสำหรับ ที่ได้ไปนะครับก็คือจะ มีคุณพัดแก้วนะครับอ๋อใครมั่ง
อยู่สมุทรประการนะฮะพระแก้วเลิศสกลพันธ์นะครับ
คุณทิติรัฐคำกูลอยู่สุพรรณบุรี คุณมาธิตาเรายุทธนะฮะอยู่อุตรดิตถ์นะครับ
คุณสิริพรโพแสงอยู่ประจวบคิริขันนะครับ
คุณทัศนีทิพย์ประเสริฐนะอยู่ที่กรทมนะครับ
ก็เฉลยคำตอบนะครับก็คือข่าวแรกที่ข่าวใส่ไข่อ่านเมื่อวานนะครับ
เป็นข่าวพระราชทานบทสวดมนต์นะครับ

ของพรุ่งนี้เราดูสถานการณ์น้ำที่คุณร่วมรายงานกันมา
ว่าแต่ละจังหวัดเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะประกาศให้สี่รางวัล
พรุ่งนี้หกโมงยังกลับมาเจอกันอยู่กับข่าวใส่ไข่นะฮะ